คุณผู้ชมครับมาดูงานด้านการขับเคลื่อน

เพราะว่ามีการสำรวจเพราะว่าคนพิการไทย
กว่าครึ่งล้านคนก็คือเกือบหกแสนคนเนี่ย

และคนพิการล้านกว่าคนได้รับการศึกษา
แต่อยู่แค่ระดับปฐมศึกษาดังนั้น
งานในการส่งเสริมสิทธิแก่คนพิการจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
ธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
เปิดเผยครับว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เร่งขับเคลื่อนการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิ์ของคนพิการมาอย่างต่อเนื่อง
โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมรณบรงค์
เพื่อให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพ
การคุ้มครองการส่งเสริมสิทธิ
และการจัดสวัสดิการด้านต่างอย่างเสมอภาค
ทั่วถึงและเป็นธรรมในการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาแก่ผู้พิการนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของเราเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเราในกฎหมายเนี่ยเราให้หมดละ ให้หมดเลยเรียนถึงปริญญาตรีนะครับอยู่ที่ศักยภาพของน้องเขาจะเรียนได้แค่ไหนแล้วก็ตรงนี้ก็มีมูลนิธิรองรับอยู่
ของอาจารย์วิริยะศาสตราจารย์วิริยะเนี่ยฮะก็มีโรงเรียนพวกนี้อยู่ แล้วเราก็บูรณาการกับ ในส่วนของกระทรวงศึกษาไอ้ส่วนการศึกษาพิเศษนะครับตรงนี้ก็
แล้วก็จากข้อมูลสถิติคนพิการในประเทศไทยนะครับ
มีจำนวนคนพิการที่ได้รับการออกบัตรประจำตัว
คนพิการจำนวน ๑ แปดแสนแปดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน
ซึ่งพบมากในเพศชายถึงร้อยละ ห้าสิบสองจุดเจ็ดสอง นะฮะ
จำนวนนี้มีคนพิการที่ไม่ได้รับการศึกษา
จำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน
ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่มีจำนวนมากมหาศาลนะครับ
เมื่อเปรียบกับคนพิการในประเทศไทย
ในส่วนของคนพิการที่ได้รับการศึกษา
มีจำนวน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คน
ที่มีการศึกษาในระดับประถมศึกษามากที่สุดครับ
ซึ่งจำนวนกลุ่มคนพิการที่ไม่ได้รับการศึกษา
พบมากในพื้นที่ต่างจังหวัดในภาคตะวันออกเชียงเหนือ
ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีคนพิการมากที่สุดในประเทศไทย

รองลงมาเป็นภาคเหนือร้อยละ ยี่สิบสองจุดหกหก ครับ